เมื่อวานนี้ฉันไปเจอน้องณเดชน์ค่ะนะคะ
จากงานฉลองนาคีสี่ร้อยล้าน

โดนเขาเรียกพ่วงมาด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาเคยไม่เขาเคยสิ

ใช่กุ๊บกิ๊บเมื่อวานก็ถึงขั้นออกตัวเลย
จริงณเดชน์บอกว่านะคะการที่ละครเลื่อนออกไป

เรื่องเรื่องจะต้องใช้ทันที่เมืองจีนด้วย

บางทีข่าวมันก็ไม่เกี่ยวกับผลงานนะคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าเกี่ยวกับข่าวนี้ผมว่าไม่เกี่ยวแน่นอนครับ

คนกี่คนเชียวที่เข้าไปขู่
ผมว่าคนไทยก็อยากดูละครไทยอยู่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ

หรือว่าคนที่ มีพฤติกรรมชอบ เสพ
หรือว่าชอบชอบพิมพ์หรือชอบอะไรอย่างนี้

หรือว่าศิลปินต่างที่เวลาเจอข่าวพวกนี้
เขาไม่ค่อยได้เอามาเป็นปัญหาของการใช้ชีวิตอยู่แล้ว

ผมก็เป็นกำลังใจให้กับสำหรับทุกฝ่ายเลย

แต่ว่าเวลาที่เราทำงานเราก็ทำงานปกติ
กับพี่แม็กก็ยังเฮฮาปกติทุกอย่างเลย

ผมไปถึงกองผมก็กอดให้กำลังใจพี่แมท

แต่ว่าคอนเฟิร์มค่ะปีหน้าได้ดูแน่นอนนะคะ

เดชน์ว่าคนดูน้อยกลัวไม่มีคนดูนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะพักดราม่าไว้มาฉลองดีกว่านะคะ
นาคีสอง สี่ร้อยล้านคุณผู้ชม

พี่อ๊อฟปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากที่ป่วยหนักนะคุณผู้ชม

ด้วยการนะคะเส้นสมองตีบตอนนั้นโอ้โห

ปรากฏว่าพี่อ๊อฟลุกขึ้นยืนได้เลยนะคะ

ก็มาอัปเดตอาการป่วยของสามี

จะเป็นยังไงไปฟังพี่แดงเปิดใจกันเลยค่ะ

ก็ต้องทำงานทำงานละครก่อน

คือแบบว่าพูดมากกว่านี้ก็คงไม่ไหวแล้วเรียกทั้งวันอะไรอย่างนี้
ก็รอว่าเขาจะพักฟื้นเรื่องแขนขา
ก็จะมาสเต็ปต่อไปซึ่งหมอบอกว่าแขนจะยากสุด

ก็น่าจะดีค่ะเพราะว่าใจเขาสู้
คือร้องเพลงนี้ร้องทุกวันวันละหลายรอบ
แล้วตอนนี้ก็เอาแผ่นเสียงโบราณมาเปิด
เปิดเพลงคุณชลินนันทนาคอน
เขาจะแบบว่าเหมือนลื่นเริงอะค่ะ

แล้วก็พี่แดงเล่าให้ฟังด้วยพี่อ๊อฟเนี่ยพูดเก่งมากนะคะนี่วันเอ่อ
เมื่อวานนี้ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็พูดแซวพี่เอ็มสุรศักดิ์ด้วยคุณผู้ชม
คือเป็นที่คือฮามากหลายคนก็ยังไม่ได้คิดนะคะว่าถึงขั้นว่าพี่อ๊อฟจะลุกยืนขึ้นได้
โอ้โหก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ขอให้ดีวันดีคืนละกันเหมือนกับยอด

รายได้ทะลุเป้ากันไปแล้วนั่นเองนะคะ